กลับมาในช่วงนี้ดูเรื่องของหลวงพี่น้ำฝนกับหมอปลากันหน่อย
นะคะหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผลล้อมถ้าคุณผู้ชมจำได้
ตอนที่มีประเด็นที่หมอปลาเข้าไปในวัดแล้วก็มีเรื่องของหลวงปู่แสงออกมาเนี่ยนะคะ
หลวงพี่น้ำฝนเนี่ยออกมาโจมตีการทำงานของหมอปลาที่เข้าไปจับผิดนะคะ
ปรากฏว่าวันนี้ค่ะมีภาพนี้ปรากฏออกมาในโลกออนไลน์ค่ะคุณผู้ชม
คือทั้งสองฝ่ายเข้าอกเข้าใจกันดีแล้ว เห็นรอยยิ้มอยู่ในรูปนี้นะคะ
หมอปลาเข้าพบหลวงพี่น้ำฝนที่วัดไผลล้อมแล้วก็โพสต์ภาพลงโซเชียลมีเดียเป็นภาพหลวงพี่น้ำฝน
หมอปลาและกันจอมพลังนั่งร่วมเฟรมกันใบหน้ายิ้มแย้มมีลักษณะเหมือนกันจับมือคืนดีกันแล้วอะนะคะ
พอภาพนี้ลงไปในโลกโซเชียลมีอีกคนนึงเข้ามาทันทีค่ะ ทิดไพรวันค่ะออกมาโพสต์บอกว่าจบค่ะ ครับ
หมอปลาไม่ต้องพูดเรื่องศัยศาสตร์เรื่องพระอลัชชี
ไม่ต้องมาทำเป็นห่วงใยพุทธศาสนา
ทุกอย่างก็คงแค่เรื่องของคอนเทนต์
อุดมกงอุดมการถูกราดลงโถส้วมไปหมดแล้ว
เสียความรู้สึกมากนะหมดความนับถือไปเลย
อ้าวเกิดอะไรขึ้นนะคะหมอทางทิศไพรวันออกมาโพสต์แบบนี้
คือถ้าจำกันได้เนี่ยทิศไพรวัลกับหมอปลาเอง

ถ้าจำได้ตอนที่ ศึกมาใหม่ก็ไปกินหมูกระทะกันที่บ้านหมอปลา
ใช่ฮะ นะคะวันนี้ช่วงเที่ยงผู้สื่อข่าวก็เลยไปที่วัดไผ่ล้อมค่ะ
ไป สัมภาษณ์หลวงพี่น้ำฝนเกี่ยวกับภาพที่เกิดขึ้นนี่แหละค่ะ
แล้วก็สะท้อนความเห็นจากโลกโซเชียลให้พี่น้ำฝนฟัง
ที่โลกโซเชียลบอกว่าพี่น้ำฝนขออนุญาตนะครับ
โลกโซเชียลเขาบอกว่าหิวแสงหรือไม่

หลวงพี่น้ำฝนบอกว่าเลอะเทอะหมอปลาก็ทำสิ่งที่ดีถูกต้อง
เข้าตามตรอกออกตามประตูอย่าพยายามโยงเป็นเรื่องนี้เลย
แล้วเรื่องหิวแสงไม่มีเอาไปฟัง
หลวงพี่น้ำฝน พูดเต็มๆแล้วกัน ค่ะ พูดง่ายๆครับไป แจ้งความร้องทุกข์ เลอะเทอะครับไอ้คำว่าจับมือเนี่ย คือสิ่งที่สำคัญที่สุด หมอปลาก็ทำสิ่งที่ดีก็อย่างที่อาตมาก็ได้ชี้แนะตั้งแต่ต้นตั้งแต่ทีแรกแล้วว่า เข้าตามตรอกออกตาม
ประตูเพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่าไปโยงประเด็นว่า อ้าวไปไปมาเกิดมาจับมือกันคือว่าที่สำคัญที่สุดเอาความถูกต้องครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างอัตมากับหมอปลาเนี่ย
ไม่เคยได้รู้จักแล้วก็ไม่เคยได้คุยกันเลย
จะมีโอกาสได้คุยกันก็คือ

คุยกันอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ก็ถามคำเดียวว่าอัตมาไปทำอะไรให้

เอาไปตีประเด็นกันต่างนานา
ก็เรื่องของโยมแล้วแต่นานาจิตตัง
ถ้าโยมคิดว่าโยมทำถูกก็ทำไปครับ
นรกก็จะกินกระบาลจากคนที่คิดชั่วคิดเลวสืบต่อไปนั่นเอง อะนี่ก็เป็นมุมมองจากหลวงพี่น้ำฝนนะคะวันนี้ผู้สื่อ ข่าวก็ไปตามเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นโพสต์ของทิศ ฮะ